มาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับช่วงอากาศเย็นๆสบายๆแบบนี้
หลายคนไปขึ้นดอยขึ้นภูกะไปสูดอากาศ
เย็นสบายนั่งสงบจิตสงบใจโอ้ยอากาศมันดีเหลือเกินนะฮะ
แต่ถ้าไปเจอแบบที่นักท่องเที่ยวคนนี้เขาไปเจอเนี่ย
โอ้โหมันเสียอารมณ์ไปหมดเลย เพราะว่าสายแว้น มาเร่ง เครื่องอยู่ใกล้ๆ นะฮะแล้วก็มีการเปิดเพลงเสียงดังมาปาร์ตี้สังสรรค์ บนภูทับเบิก โอ้คุณผู้ชมฮะไปดูคลิป ทำไมคะ อ๋อ เข้าใจเลยอะ ค่ะ ค่ะ เอา
คลิปนี้กันก่อนนะฮะนักท่องเที่ยวบอกว่าไม่ไหวจะเคลียร์จริง
ต้องถ่ายคลิปไว้ไปประจานในโลกโซเชียลซะหน่อยครับ
นั่นนะครับมาพักเอาบรรยากาศธรรมชาติต้องมานั่งฟังเสียงพวกขยะแต่เช้าเลย สนใจ ธรรมชาติ จะหลับจะนอน

คุณโรสลินไปเที่ยวแล้วเจอแบบนี้เนี่ยคุณจะเสียอารมณ์ไหมล่ะ?

เราอยากมาสงบมาฟังเสียงธรรมชาตินะฮะ
มารับอากาศดีไม่ใช่มาฟังเสียงเร่งเครื่องแบบนี้
กลายเป็นว่าหนีจากความวุ่นวายมาเจอความวุ่นวายกว่า
เออเนี่ยทั้งเบิ้ลเครื่องทั้งไอเสีย
เราต้องมาสูดดมอะไรแบบนี้อีกมันเสียอารมณ์จริงนะครับ
คือคนถ่ายคลิปเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า

ช่วงตั้งแต่เช้ามืดนะฮะเวลาประมาณสักตี
แหมกำลังนอนสบายอยู่ในเต็นต์อยู่ในบ้านพัก
ได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งมาเปิดดังสนั่นคุณ
เช้ามืดอยู่เลยนะฮะตอนนั้นก็ได้แต่นอนทำใจล่ะคุณ
ทำใจไป ข่มตานอนต่อไป
ปรากฏว่าช่วงเจ็ดโมงเช้าเอาล่ะมีเสียงแบบนี้ฮะ
สตาร์ทรถจักรยานยนต์เสียงดังเสียงเบิ้ลเครื่อง
ละคันสองคันแล้วมันไม่ใช่เบิ้ลเครื่อง
แค่ประมาณห้านาทีมันเบิ้ลประมาณครึ่งชั่วโมงคุณ
โอ้โหและเสียงมันดังมาจากทั้งด้านหน้าบ้านพัก
ด้านหลังบ้านพักคาดว่าน่าจะเป็นคนละกลุ่ม
แต่ใช้รถจักรยานยนต์ขับขี่พากันมาเที่ยว
และปรากฏเอ๊ะทำไมต้องมาเบิ้ลเครื่องกันอยู่แถวนี้

คือไอ้เสียงที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยแค่ครึ่งนาทีก็โอ้โห

ใช่ฮะนี่มันแสบแก้วหูไปหมดเลยนะครับ
เจอแบบนี้สิฮะฟิลขาดครับ
ก็เลยต้องควักโทรศัพท์มาถ่ายคลิปตำหนิติเตียนต่อว่า
เอาไปประจานในโลกโซเชียลซะเลยนะฮะ
เจ้าของที่พักก็ได้เข้าไปตักเตือนพวกนี้แล้วนะคุณนะ
แต่พวกนี้ถามว่าสนใจไหมไม่สนใจคุณ
เจ้าของที่พักเขาถึงขนาดโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเลยนะ
แต่โทรไม่ติดไม่มีสัญญาณ
ทีนี้ทำอะไรก็ต้องอุดหูทนฟังเสียงอะไรแบบนี้ไป ต่อเนื่องนะฮะ
คนถ่ายคลิปก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์
อยากจะฝากเตือนไปถึงนักท่องเที่ยวทุกคน
ให้รักษามารยาทส่วนรวมกันหน่อยเห็นใจคนอื่น
ที่ต้องการมาพักผ่อนแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติ
ไม่ได้มาอยู่กับพวกคุณนะฮะ